บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาพากันไปร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชค
เปิดโชครับทรัพย์แล้วก็ไหว้ขอพรบวงสวงบูชาพญานาคาราช
พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปฐุมมาค่ะ
ผู้เข้าร่วมพิธีนะเขาไม่ได้ไปมือเปล่านะ
เขาเอาผลไม้ไปถวายเป็นเครื่องบูชาด้วยเห็นไหมมีกล้วยเป็นเครือเลย
ขอเลขเด็ดเลขดังไปซื้อลอตเตอรี่ลุ้นรางวัลกัน
นี่เห็นหายไหมเออล้วงไข่กันใหญ่
เขาบอกเลขไหมอะ ยังยังยังนางอุ้ยบอกบอกบอกอะ
นางสมพรสังเสงี่ยมวัยสามสิบห้าปีชาวปฐุมธานีบอกว่า
เคยมาร่วมพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็มาล้วงไข่ในหายทองคำนี่แหละได้เลขเด็ดไปเสี่ยงโชค
ถูกรางวัลจริงนะคุณแล้วไม่ใช่ถูกแบบสองตรงสองตัวอะไรอย่างนี้นะคะ
ได้เป็นแสนค่ะเธอเลยบอกว่าโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
เลื่อมใสทั้งศรัทธาเลยกลับมาร่วมพิธีอีกครั้ง
คราวนี้ล้วงไข่ในหายทองคำมาสามครั้งได้เลข

แปดเจ็ดหนึ่งอันนี้คือที่เธอล้วงขึ้นมาได้
สามครั้งได้แปดครั้งหนึ่งเจ็ดครั้งหนึ่งหนึ่งครั้งหนึ่ง ใช่ค่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคลุ้นรางวัลทันที
ส่วนนางสง่าพินพรวัยหกสิบสองปีชาวจังหวัดราชบุรีก็มาร่วมพิธีเหมือนกันนะคะ
เสี่ยงเซียมซีค่ะได้หมายเลขเก้าสามเจ็ดก็รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่
ได้มาสองชุดสี่ใบหวังว่างวดนี้แหละฉันจะสมหวังเสียทีจ้ะ